ชนบุรีเนี่ยนะครับก็มีชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีเครียดฮะตกงาน
แล้วไปดื่มเหล้าขาวผสมเบียร์
เขาบอกว่าถ้าเอาผสมกันนี่เมาหนักเลยนะ
ค่ะ ก็เนี่ยถึงขั้นเอามีดอิโต้มาพันกับมือตัวเองเอาไว้
คือเมาจนถือมีดไม่ไหวใช่ไหมต้องมาพันไว้แบบมีดติดมืออยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยอาจจะอย่างนั้นก็ได้หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรกับมีดอิโต้
ขี้เกียจถือเลยพันเอาไว้แล้วก็เดินไปเดินมานะครับ
อยู่แถวอพาร์ทเมนต์นะครับชาวโบ้งชาวบ้านแถวนั้นนี่โอ้โห

กลัวสิเนี่ยคือมือตัวเองจับไม่ไหวนี่พันติดมือเดินไปเดินมาอย่างนี้ครับ
โอ้โห เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
ริมถนนสัจจาคีรีนครตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็จับภาพได้ตั้งแต่เอาเทปกาวพันมีดอิโต้กับมือตัวเองอะ
แล้วก็พร่ำบ่นอยู่คนเดียวนะครับเดินไปเดินมาขึ้นลงระหว่างชั้นหนึ่งชั้นสอง
คนที่เห็นนี่ไม่กล้าเดินเข้าใกล้ไม่กล้าเข้าไม่กล้าออกเลยล่ะนะครับ
นานสองชั่วโมงกว่านะครับเขาก็กลัวอันตรายกันก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มานะครับ
ตำรวจนำกำลังมาสิบกว่านายอุปกรณ์ควบคุมฝูงชนด้วยพยายามเจรจาให้ออกมาจากห้องพักของตัวเองด้วย
เพราะว่าหลบเข้าไปในนั้น ไม่ได้ผลเขาก็โวยวายอยู่ในห้อง ใช้เวลาอยู่นานชั่วโมงกว่าก็ไม่ยอมออกมา
จนมืดค่ำ นะครับ ตำรวจก็เลยตัดสินใจบุกขึ้นไปบนชั้นสองห้องพักของเขานะครับ ค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลียแล้วแล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้ก่อนจะเอาลงมาข้างล่าง
ซึ่งก็ทุลักทุเลพอสมควรนะตอนที่ลงมาก็เรียกหาภรรยาตลอดเวลา
เนี่ยฮะไม้ขอขอนี่อุปกรณ์ควบคุมฝุงชนนะ
จากการสอบถามผู้อยู่ในอพาร์ทเมนต์นะครับบอกว่าผู้ชายคนนี้
ซึ่งอายุประมาณสี่สิบปีอาศัยอยู่กับภรรยา
แต่ปรากฏว่าตกงานครับช่วงหลังก็เลยเครียดจัด
แล้วประกอบกับตอนเกิดเหตุไปกินเหล้าขาวผสมกับเบียร์
ซึ่งมันจะเมามากกว่าปกติ ตามคำบอกเล่าของผู้สันทัด ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขามีชื่อเรียกนี่ ว่า
คนโบราณชอบเรียกว่าสังขยา ใช่
กินทีไรเมาทุกทีคนปกติเขาไม่มาผสมกันหรอก
เหล้าขาวกับเบียร์ ผู้สันทัดกรณีบอก
เราไปชี้ช่องให้ใครเขาเมาหรือเปล่าเนี่ย เรา
เตือนเราเตือนอ่าก็เนี่ยก็คลุมคลั่งใช้มีดสองเล่มนะฮะ
ก่อนจะเอาอีโต้เล่มหนึ่งพันกับมือตัวเองนะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสงบสติอารมณ์อ่า
เดี๋ยวก็สอบสวนกันต่อจะถูกดำเนินคดีอะไรหรือไม่